วันนี้นะคะไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่าง
เมืองแร่เก่าที่ถูกดัดแปลงมาเป็นบ่อน้ำ
เพื่อแก้ปัญหาภัยแรงนะคะที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ก็มีการดัดแปลงสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยบรรเทาภัยแรงให้กับประชาชน
โดยรอบกว่าสามร้อยหลังคาเรือน
ติดตามรายงานพิเศษได้จากคุณศิรพักษ์กมลไตรตรึงตรีคุณค่ะ
เหมืองเก่าขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ของบริษัทศิลาสานนท์
ถูกฟื้นฟูให้เป็นแหล่งเก็บน้ำมานานกว่าสิบปี
ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเหมืองหินปูน
แต่หลังจากขุดเจาะพบน้ำบาดานใต้ดินจำนวนมาก
ถือเป็นอุปสรรคต่อการทำเหมืองหินปูน
จึงปรับปรุงให้เป็นบ่อน้ำเพื่อช่วยเหลือชุมชนโดยรอบ
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งอุปโภคบริโภค
และเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงหน้าแล้ง
บ่อน้ำคุ้มเมืองเก่าแห่งนี้มีความลึกประมาณ ห้าสิบ เมตร
แต่ในช่วงหน้าแรงปริมาณน้ำจะลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง
เหลือประมาณ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตร
แต่ว่ายังสามารถหล่อเลี้ยงคนในชุมชนให้มีน้ำกินน้ำใช้
รวมถึงใช้ในการการเกษตรด้วยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ครัวเรือนค่ะ
และเจ้าของบ่อน้ำขุมเหมืองเก่ายังยืนยันด้วยนะคะ
ว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีความสะอาดปลอดภัยจากสารพิษค่ะ
เจ้าของบ่อน้ำขุมเหมืองเก่ายืนยันว่าน้ำในบ่อมีความสะอาดเช่นเดียวกับน้ำประปาที่ใช้ในครัวเรือน
เพราะเหมืองหินปูนจะบำบัดบ่อด้วยตัวเองจากการตกตะกอน
ซึ่งทำให้น้ำใสสะอาดและไม่มีสารพิษตกค้าง
การันตีได้จากผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำในแหล่งผิวดิน
ตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
น้ำจากบ่อนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ใช้ราดพื้นถนนเพื่อลดฝุ่นละออง
และยังเป็นแหล่งน้ำสำรองสำคัญให้ชาวบ้าน
องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลาน และเทศบาลตำบลหน้าพระลาน อำเภอพระพุทธบาท

น้ำนะฮะน้ำในขุมเหมืองเนี่ยนะฮะ มันมีความปลอดภัยมาก ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำซับจากใต้ดินออกมา

น้ำบาดาลน้ำประปาบาดาลที่เขาเจาะด่าน
นะครับเพราะขุมเหมืองตัวเนี้ย ชาวบ้านก็เอาไปใช้
เราเคยเอาไปส่งคือเวลาเกิดฝนแรง
น้ำไม่พอใช้เราก็ให้ชาวบ้านเอาไปนำไปใช้ด้วย
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบยืนยันว่า
ไม่เคยมีคนในชุมชนได้รับสารพิษจากการใช้น้ำในบ่อนี้
เป็นช่วงหน้าแล้งอะค่ะ ที่น้ำขาดแคลน
ก็จะได้จากทางลุงโม่ ค่ะดูด
โรงโม่จะมีรถดูดน้ำไปแจกชาวบ้านค่ะ
มีปัญหาค่ะน้ำก็จะเป็นน้ำน้ำที่ใช้ได้ในการ
ไม่ใช่การอุปโภคแต่เป็นการใช้อาบใช้ล้างใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่สามารถนำขุมเมืองเก่าที่สิ้นสุดสัมปทานบัตร
มาทำเป็นแหล่งน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์
กระทรวงอุตสาหกรรมมีแผนจะขยายบ่อน้ำขุมเหมืองเก่า สามสิบหก แห่งให้แล้วเสร็จภายในปีนี้

โดยจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาวางระบบ
เพื่อให้ชุมชนมีน้ำไว้ใช้สำรอง
ถือเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดผลกระทบจากวิกฤตภัยแล้งได้
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน